สาวคนแรกคนนี้ค่ะโสดแล้วค่ะคุณน้องเจสซี่ค่ะ
สาวน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษวัยสิบเก้าปีหุ่นตอนนี้เป๊ะเวอร์ปั๊วเวอร์นะคะ
เจซี่เนี่ยออกมายอมรับว่าตอนนี้เลิกกับเจ้าขุนลูกชายแม่ปิ่นพ่อเจแล้วนะ
แล้วก็ไม่อยากแม้แต่จะพูดถึงฝ่ายชายเลยส่วนจะมีรักใหม่เมื่อไหร่
แฟนนางงามเนี่ยเขาเชียร์ให้เจสซี่เนี่ยไปลงประกวดชิงมงกุฎดูบ้างเธอจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
แล้วไปดูหุ่นสวยสับของเจสซี่กันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะก็หนูก็จะเห็นในคอมเมนต์ในอินสตาแกรมหรือในยูทูปเพราะหนูเริ่มทำยูทูปแล้ว
ว่าแบบอยากให้พี่เจสซี่ไปประกวดนางงาม แต่ส่วนตัวเนี่ยคือหนูไม่ชอบการแข่งขันอะไรเลย
ก็อาจจะวันหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คงละครไปก่อน

ค่ะ
ซี่บอกว่ารอให้โตกว่านี้ก่อนทั้งเรื่องหัวใจด้วยเรื่องของการประกวดนางงามด้วยหลาย

ไม่ค่อยชอบการประกวดการแข่งขันมันกดดัน

เดี๋ยววันหนึ่งอาจจะได้เห็นลองดูสู่เวทีการประกวดนางงามก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าช่วงนี้ก็พักเอาไว้ก่อนแล้วก็ลุยเรื่องของงานแสดงกันต่อไปนะคะ